ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับเหตุกลาดยิงโคราชนะคะ
ก็ถอยกลับมาตั้งหลักกันใหม่ว่า
สาเหตุหรือมูลเหตุจูงใจของคนร้าย
ผู้ก่อเหตุที่ก่อเหตุกราดยิงเกิดจากอะไร
แน่นอนนะคะว่าผู้บัญชาการทหารบกก็ยอมรับเองว่า
เกิดจากความไม่เป็นธรรมระหว่างผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชา
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นที่มาของหน้าหนึ่งในวันนี้ค่ะ
เชือดพันโทพันเอกพ้น หน่วยทัพภาค สองนำร่องล้างบางส่วนประชาชนที่เสียชีวิต

ท่านบอกว่าหลังจากนี้ไป จะไม่มีเรื่องของการทุจริตในกองทัพบกอีก
และตอบคำถามเราด้วยว่าเอ๊ะตกลง แล้วท่านร้องไห้ทำไม ที่ ยังปฏิบัติหน้าที่
นี่เห็นใช่ไหมว่าท่านร้องไห้หลายช็อตมากสักพักหนึ่งก็กลับหลังหันไปเลยค่ะ

เมื่อวานนี้ท่านตอบคำถามแล้วนะคะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกชี้แจงบอกว่า
ที่ร่ำไห้ระหว่างการแถลงข่าว ท่านบอกว่าท่านรู้สึกว่าท่านเนี่ย
เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวกับเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเสียใจเป็นที่สุด
กับการสูญเสียผู้ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะ
หนึ่งในคนที่เสียชีวิตเป็นพลทหารหรือเป็นทหารเกณฑ์
ชื่อว่าพลทหารเมธาเลิศสิริซึ่งน้องคนนี้น้องทหารเกณฑ์คนนี้
เป็นศพที่สามจากฝีมือจ่าจักรที่คลั่งเพราะน้องเนี่ย
ไม่มีใครกล่าวถึงเลยผู้บัญชาการทหารบกก็เลยเสียใจ
ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับเจ้าหน้าที่นายอื่นเพราะน้องเสียชีวิตระหว่างยืนยามรักษาการแต่สังคมกลับมองว่ากองทัพเนี่ยหละหลวม ท่านเองก็บอกว่านี่ไง
ผมก็สูญเสียผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนกันนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ย
หลังน้ำตามันเก็บไว้ไม่อยู่จริงนะคะและในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
เพื่อรับเรื่องร้องเรียนจากกำลังพลจากทหารที่เขาเป็นชั้นยศเล็ก
คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยจะจัดเจ้าหน้าที่รับสายตามเวลาราชการ
ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีการบันทึกข้อความเสียง
ซึ่งผู้ที่ร้องเรียนต้องแจ้งชื่อแจ้งตำแหน่งแจ้งหมายเลขประจำตัว
สังกัดให้ทราบเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง
แต่คำถามก็นั่นอีกนั่นแหละค่ะว่าไปแจ้งชื่อแจ้งสังกัดแจ้งทุกอย่าง
ใครจะกล้าร้องเรียน มันจะย้อนกลับมาทำลายตัวเองไหมล่ะ
จะถูกเช็คบินไหม แต่ว่าฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ เออ แต่รับรองว่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่าน call มาเราก็จะมี record นะครับเป็น answering machine ให้ท่านบันทึกนะครับแต่สิ่งที่ทหารทุกนายที่ถูกเอาเปรียบ นะฮะก็จะต้องรายงานยศชื่อ

ขั้นต้นผมก็มีการลงโทษ แล้วในวงรอบต่อไปก็จะมีการปรับย้าย
ดิฉันก็เห็นด้วยนะคุณสุภาษาราเรื่องของการเปิดศูนย์คอลเซนเตอร์
เพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนจากพลทหารทหารเกณฑ์หรือนายทหารชั้นผู้น้อยนะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะเรื่องของความจริงใจสำคัญที่สุด
ไม่ใช่ว่าเขาไปร้องเรียนแล้วแล้วก็ไปตลบหลังเขาหรือไปกันแกล้งเขานานา ต่างนะ
ก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ลองหาวิธีดูนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ฟันแล้วนะคะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เมื่อวานนี้ค่ะ
มีรายงานว่าผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยมีคำสั่งย้าย
พันเอกอุทัยแฝงกระโทกเป็นหัวหน้ากองยุทธการมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบห้า
อดีตผู้บังคับกองพันที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสาม
ให้ไปช่วยราชการที่กองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่สอง
ให้พันโททีเพิ่มพลผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม พันสาม
มาช่วยราชการที่กองกำลังพลทัพภาคที่สอง
แล้วให้พันเอกสิริศักดิ์ บูเจริญหัวหน้ากองการข่าว
พันโทพงพัฒน์เตือนขุนทศหัวหน้าฝ่ายกองกำลังพล
กองพลทหารราบที่หกรักษาราชการแทน
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
เห็นบอกว่าตามรายงานข่าวเนี่ยคือคนที่ถูกสั่งย้ายไปสังกัดทัพภาคที่สองเนี่ย

ฟันเลย ค่ะและท่านผบทบบอกว่าคำว่าล้างบางที่ลงไปหน้าหนึ่งเนี่ยนะคะ
จะใช้เวลาประมาณสองเดือน